คุณผู้ชมค่ะมาต่อเรื่องราวดีดีกว่านะคะ
เชื่อว่าทำดีย่อมได้ดี
แล้วที่สำคัญเป็นความสุขทางจิตใจด้วย
เหมือนน้องคนนี้เลยน้องการทัศนะค่ะ
มาวันนี้บอกเลยว่ามีชื่อเสียงโด่งดังมาก

คอยช่วยเหลือพี่น้องนะคะเพื่อนร่วมโลกกันมากเลย
อย่างล่าสุดค่ะน้องการเนี่ยไปดูนิดนึง
นำเงินไปมอบให้กับผู้พิการทางสายตา
ที่กำลังยืนร้องเพลงที่ถนนคนเดินอุดรธานี
แล้วก็ด้วยความที่เป็นนักร้องอะเนาะขอแจมด้วยละกันขอร้องด้วย
กับน้องผู้พิการทางสายตาค่ะ
เพลงที่ร้องก็คือเพลงคาถาขุนแผนเพลงดังนั่นแหละนะคะ
นี่นะเห็นต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเป็นภาพที่มันแบบน่ารัก

เรื่องร้องเพลงผ่านไปแล้วอ้าวอีกหนึ่งเรื่องแล้วกัน
อีกคลิปนึงเนี่ยคนเห็นแล้วบอกเลยว่ามันชุ่มฉ่ำหัวใจ
สำหรับคลิปที่เจ้าตัวนะไปซื้ออาหารให้กับคนขอทาน
ที่รออยู่ข้างร้านอาหารค่ะ
คือน้องการเนี่ยเขาจะเพิ่งทานข้าวเสร็จเนาะ
แล้วก็กำลังจะกลับแหละแล้วก็เห็นพี่คนนี้
พี่คนขอทานคนนี้ขอตังค์อยู่
มันเกิดความสงสารจับใจเลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยซื้อของให้นะคะก็เป็นหมูสะเต๊ะ
แล้วก็ชานมไข่มุกค่ะนำไปมอบให้กับพี่คนดังกล่าวด้วย
แฟนเข้ามาคอมเมนต์โอ้ใจบุญแล้วล่ะเออ

เรื่องราวดีที่เกิดขึ้นมันมากมายจริง
ทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะกับเพื่อนมนุษย์ไปแล้วค่ะ
เรื่องของน้องสี่ขาก็ไม่เว้นเหมือนกันนะ
เกิดขึ้นระหว่างที่โอ้โหคือเดินทางไปไหน
แล้วไปเจอน้องหมาสี่ขาเอาแล้วกันให้ข้าวให้น้ำเลยแล้วกัน

ไม่กลัวกัดเลยนะกัดก็กัดสิคนจะทำบุญอะ
เออนะคะนี่ไงเขาเรียกว่ามีความสุขในทุกครั้งเลยที่ได้ทำดี
ตบมือดังรัวไปเลยจ้า
ถือว่าน้องดังประสบความสำเร็จเนาะใจบุญอย่างนี้
ใช่เหมือนแบบบุญก็หนุนนำด้วยนะคะ
แล้วก็ผลงานน้องก็ออกมาดีมากด้วยนั่นเอง